เรียกว่าเอ่อ

หลังจากที่เขาออกมาไลฟ์นะคะ
บอกว่าแอบเอาเสื้อของคุณมดดำคชาพาเนี่ย

เสื้อคุณมดดำเขาให้มานะ

แต่อย่าไปบอกเขานะครับอย่าไปบอกเขา
ถ้าจะเอาก็ทักมา ห้ามบอกเขา ขอบคุณมดดำครับ

ดาวเห็นไหมนั่นของพี่พี่ยังไม่เคยใส่เลย อ้าวแล้วมาอยู่เขา
คือถ้าเสื้อตัวใหญ่ๆมันจะเป็นพวก oversize มันจะเอาไปยีดไปก่อน อยู่ได้ห้าวันครับ หมาหมาเด็กเยอะโตแล้ว เขาก็

กฏว่าก็คือไปทัวร์ลงไปลงว่าแบบ

ไปขายได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือคุณมดดำเองเขาก็เลยแบบว่า
โดนด่าก็อยากจะบอกว่าอย่าด่าเลย คือวันนั้นพี่หนุ่มไปเยี่ยมพี่
ที่แกมมี่ไปหาที่แกมมี่นั่นแหละ

คือเสื้อตัวนี้ร้อยวันพันปีนานที

พี่หนุ่มไม่เคยขอบอกมดตัวนี้สวย

มันก็จะมาเอาของพี่ว่าพี่ชอบซื้อ oversize เยอะๆนึกออกปะล่ะปรากฏตัวเนี้ย
พี่หนุ่มเสื้อตัวที่พี่หนุ่มใส่อยู่ก็สวยขอยืมหน่อยสิ
ก็จะไปให้พี่หนุ่มบอกใครไปให้มึงถึงมึงเอากูไปไว้ที่ลาวมันก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวคือเอาจริงๆขออนุญาตพูดในรายการตัวเองแล้วกัน

คือมันแบ่งกันมันอยู่กันครอบครัวเม
มดดำให้อยู่บ้านพี่ตลอด มาตรงมาตูมอะไรมันได้อยู่แล้วนึกออกป่ะ
มันก็คือแบบเหมือนก็อยู่เป็นครอบครัวกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็แต่เขาเอาไปอะเดี๋ยวเขาเอามาคืน
แต่ด่าน่ะตอนนั้นน่ะด่าจริงด่าจริงเมนึกว่ามันไปขายจริง
แจ๊คเขาแกล้งไงเขาชอบแกล้งพี่ชอบแย่
มีคอนเทนต์อะไรมาให้เขารู้ว่าทำไปปุ๊บเนี่ยคุณแม่มดดำจะของขึ้นไง จริงเพราะบางทีคือ บางทีมันก็ร่วมมือไอ้นิกกี้บอก
ทุกตัวมันคืนหมดนะฮะแล้วจริงแล้วคือมันอยู่กันแบบเป็นครอบครัวคือ
เราไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้ว เด็กพวกนี้น่ะอยู่กับมดดำ
เวลาที่นะเวลาแบบกินข้าวกินปลาไม่มีจะกินก็ไปหามดดำพูดตรง แต่ปรากฏว่าทำ
คลิปก็ตอนแรกคลิปไม่ได้อะไรปกติอะไอจีฉันก็เลยแค่รู้สึกว่าคลิปมันมีแต่คลิปขายของเพราะตัวเอง
ถ่ายโฆษณาเยอะก็มีคลิปขายของใช่ป่ะ
ก็เลยอยากจะทำคลิปด่าอีแจ๊คบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เลย

คืออย่าไปคิดขอโทษไหว้แล้วอย่าไปเครียดอย่าไปอะไรเลยคือ
อยากจะแบบว่าลงคลิปเห็นแบบว่าสถานการณ์ทุกอย่างมันเครียดหมดอะ

แต่สรุปคือน้องเขาเอามาคืนนะเขาเอามาคืน จ้า อืมเนี่ยแหละนะ มันคืนทุกตัวอยู่แล้วพี่ จริง ๆเนี่ยอีซันอีซันก็ไป
ไหมล่ะไอ้ซันก็จะรู้อย่างเงี้ยมันก็เป็นพี่น้องกันหมดอะ รู้แล้วก็ไปขำรู้ว่าแกล้งอีกแล้วดูสิเนี่ยเออนะ เข้าใจเข้าใจอันนี้เคลียร์เรื่องนี้ ไปลงอะ มันไม่สงสัยโอ้โหแล้ว อย่าโกรธ
ทัวร์ลงด่ามันแล้วจนแบบเฮ้ยกูจะต้องพิมพ์ช่วยมันยังไงได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยอะนี่
มาเนี่ยก็ได้เข้าไปอ่านนะครับว่าไม่ตลกเลยมันเหมือนโจรจริงๆไอเนี่ย
คือจริงผมไม่ใช่โจรนะครับผมแค่มิจฉาชีพครับผม
ขอโทษจริงนี่นี่เข้าใจผิดนี่นี่นี่
เสื้อกระดูกนี่ไงพี่ยังอยู่เหมือนเดิม

ของแม่มดเนี่ยอยู่ที่ลาวนี้เกือบหมดเลยนะครับผม ในตู้เสื้อผ้าเนี่ยนะฮะ นั่นไง
แต่ก็ที่จะขายเนี่ยนี่เลยนี่อะ
เป็นนี่นะครับผมถุงยางนะครับผมเป็นใช้แล้วนะฮะ

ก็ผมขายห้าบาทนะครับ เป็นถุงยางที่แบบผมซื้อมาจากญี่ปุ่นผมสะสมสนใจก็ ก็ก็ มันบ้าๆบอๆอะ คือว่า มากอะ
ตอนนี้คือไม่มีอะไร ทำนี่ ก็คือเอาง่าย
คนอื่นนะพี่ยังไงก็สนใจก็ทักมานะครับ เหลือแต่กล่องครับ คือ
ฉันเองไม่ได้เป็นคนออนไลน์เหมือนพวกเขามั้ง
พวกเขาก็จะบ้าบ่อทำคอนเทนต์กันไป

คุณด่ามาด่ากลับใครจะคิดว่ามันจะไปเป็นคอนเทนต์ต่อได้ล่ะ
เข้าใจคือแจ๊คเขาก็เหมือนแบบทำเรื่องนู้นเรื่องนี้เดี๋ยวค่ะ
อันนี้ก็จะขายอันนั้นก็จะขายบางทีเลยแบบว่า

พี่เอาตัวนี้พี่เอฟเลยพี่พี่ผมไม่ได้ขาย
เขาแย่ ตกลงเธอขายของหรือเธอไม่ขายของกันแน่นะ
ว่าอย่างนี้ อืม